ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยวันนี้มีคนมาร้องขอความเป็นธรรม
เขาบอกว่าลูกชายถูกรถตู้ตำรวจชนเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว
แต่ว่าถึงตอนนี้เนี่ยคดีไม่คืบหน้าเลยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับค่าชดเชยด้วยนะคะ
คนที่ชนก็คือตำรวจสพประทุมราชวงศา

แล้วก็มีตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอกนั่งมาด้วยค่ะ
ตอนนั้นพี่ชายเสียชีวิตก็คือช่วงเวลาสองทุ่มสี่สิบนะคะ
แต่ครอบครัวได้รับแจ้งตอนห้าทุ่ม
ทีนี้พอถามตำรวจว่าสามชั่วโมงแล้วทำไมถึงเพิ่งมาโทรแจ้ง
ตำรวจบอกว่าหาข้อมูลของผู้ตายกับที่อยู่ไม่ได้
คือเขาก็สงสัยค่ะเพราะว่าในตัวผู้ตายก็มีกระเป๋าสตางค
บัตรประชาชนที่หยงที่อยู่ชัดเจนเนี่ยค่ะแล้วพอไปถึงที่เกิดเหตุ
สิ่งที่เขาพบก็คือว่าตำรวจกำลังเอารถมอเตอร์ไซค์
ขึ้นรถไปโรงพักทั้งที่ญาติเพิ่งไปถึง
ครอบครัวเองมองว่าเหตุการณ์มันเหมือนถูกจัดฉาก
ให้ผู้ตายเป็นคนผิดเพื่อที่ตำรวจจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยลงไปพบนะคะกับนายบุญหลายและนางหนูเขียนสุรารักษ
ซึ่งเป็นพ่อกับแม่ของผู้ตายนะคะ
ซึ่งไปร้องทุกข์ที่สพเมืองอำนาจเจริญ

แต่ตำรวจสพเมืองอำนาจริงแจ้งว่า
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่ของสพปทุมราชวงศา
ให้เจ้าทุกข์ไปแจ้งความที่นั่นเองนะคะ
พ่อผู้ตายบอกว่าวันนั้นได้รับโทรศัพท์

ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตที่ถนนอรุณประเสริฐ

พบศพลูกชายนอนเสียชีวิตริมถนนฝั่งซ้าย
ซึ่งเป็นฝั่งขาเข้าเมืองจังหวัดอำนาจริง
ซึ่งลูกเนี่ยขับมาถูกเลน
แล้วคาดว่ารถตู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติป้ายทะเบียน

ฮนกฮูกสบฤษีเก้าหกแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ว่ารถคันนี้เสียหลักมาพุ่งชน

เดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่างเอง
จนกระทั่งญาติเนี่ยนำศพกลับมาบำเพ็ญกุศลเสร็จเรียบร้อย
เขาก็ไปทวงถามความรับผิดชอบ
แต่คำตอบที่ได้รับเนี่ยนะคะก็คือว่า

ขับรถย้อนสอนแล้วเมาด้วย
เนี่ยค่ะพ่อบอกเขาบอกมาแบบนี้นะคะทั้ง

แล้วบอกว่า ผู้ตายเนี่ยไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์

แล้วไหนบอกว่าจะดูแลทุกอย่าง

แล้วพ่อบอกว่าเจ็บใจจริงค่ะ
ตอนแรกนะครับตำรวจก็ว่าจะรับผิดชอบให้ผมทุกอย่าง
ผมก็ที่ใจเสือตำรวจว่า
เนี่ยพ่อก็บอก
เจ็บใจจริงนะคะคำตอบนี้
ส่วนแม่เองแม่นี่ร้องไห้ไม่หยุดเลย
เล่าให้ทีมข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมครอบครัว
แล้วจะไปฟ้องก็ไม่มีเงินไปฟ้องไปจ้างทนายหรอกนะคะเพราะเป็นชาวบ้านธรรมดา
เสาหลักก็ถูกตำรวจขับรถชนตายไปแล้วอะทีนี้ขอไปเลยนะคะขอไปถึงผู้บังคับบัญชา
ขอให้ออกมารับผิดชอบการกระทำของลูกน้องหน่อยยังไม่พูดถึงลูกน้องคนชนแล้วนะ
ขอไปที่ผู้บังคับบัญชาเลยบอกว่า มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรอยากให้เลือกเอาว่าจะเป็นตำรวจอย่างภาคภูมิใจ
หรือจะเป็นโจรในชุดตำรวจค่ะ ใส่ลายลูกคนที่ตายไปแล้วคนที่บ้า แก่ต่างตัวเองบ่ได้ ความรู้สึกพ่อแม่สิเป็นจังใดแทนที่คนนี้เขาเป็นคน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหาเงิน
เลี้ยงลูกสองคนหลานสองคน
ในเมื่อในเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรม
แม่ขอความเป็นธรรมด้วยด้วย
แม่บ่จักสิไปเพิ่งไผแล้วในขณะนี้
เนี่ยค่ะเรื่องมันก็นานมาแล้วด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้เสียงนี้ไปถึงผู้บังคับบัญชา
ของตำรวจที่ไปก่อเหตุนี้นะคะ
ลงมาตอบคำถามหน่อยนะคะ
เพราะเขาบอกคนตายก็ไม่มีสิทธิ์มาแก้ตัวแล้วว่า
แล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่นะคะ